คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูคลิปหนึ่งนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์เตือนภัย
ไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับสาวที่ต้องมีการโดยสารรถตู้

เธอมากับรถตู้โดยสารสายรังสิตนครนายก
ตอนที่ขึ้นไปนั่งปรากฏว่ามีผู้ชายโรคจิตคนหนึ่ง
มาจับก้นเธอจับก้นไม่พอแล้วเอามือที่จับก้นนะคะ
สูดดมแล้วเสียงหายใจสูดดมเนี่ยโอ้โหมันเสียงดังมาก
สิ่งที่เธอทำกับผู้ชายคนนี้เป็นยังไง

เธอตั้งคำถามแบบนี้นะคะเธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก แล้วระบุข้อความบอกว่าขณะนั่งรถตู้สาย
พอเธอกลับมานั่งที่เบาะด้านใน ในรถตู้ชายคนนี้ก็ยังย้ายกลับมานะมานั่งมองเธอแล้วหันมามองตลอดเวลา เธอบอกว่า

ถูกประสงค์ที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้

เตือนเตือนภัยกับสังคม ให้เป็นอุทาหรณ์
แล้วผู้หญิงเนี่ยถ้าท่านเจอแบบนี้

ถ้ากลัวแล้วมันจะย่ามใจแล้วมันจะได้ใจ

วายอย่างนี้แหละ แล้วชาวเน็ตก็ไปวิพากษ์วิจารณ์

คุณพี่ทำได้ดีมากแล้วสิ่งที่ทำเนี่ยทำถูกต้องแล้วอย่าไปกลัวมัน
เพราะถ้าเกิดว่าไปกลัวมันมันก็จะได้ใจ
แล้วมันก็จะทำกับคนอื่นอีกและที่สำคัญ
คุณพี่ควรไปแจ้งความไว้ด้วยนะคะ
แต่ว่าจริงอยากให้คนที่เห็นเหตุการณ์นะคะอย่าไปกลัวเหมือนกัน

ต้องร่วมด้วยช่วยกัน นั่นสิ